มีร้านกาแฟร้านหนึ่งเขาก็มีไอเดียดีค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าแหมจะขายอะไรทุกวันนี้มันก็ต้องสร้างจุดขาย

ร้านกาแฟร้านนี้ซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว
แถมพระเครื่องหนึ่งองค์ทันทีจ้า
ร้านนี้ก็ดูบรรยากาศเป็นสไตล์ร้านกาแฟทั่วไปนี่แหละนะ

ร้านเขาอยู่ที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นติดกับหอเก้าหลัง
ลูกค้าที่ไปปุ๊บสั่งกาแฟปั๊บ

เพราะฉะนั้นร้านนี้ก็เลยเป็นที่ชื่นอกชื่นใจชื่นชอบของคนที่ชอบกาแฟด้วย
คนที่ชื่นชอบในพระเครื่องด้วยนะคะ
เพราะว่าแหมแบบนี้มันไม่มีที่ไหนมาก่อน
ไปฟังเจ้าของร้านดีกว่าทำไมถึงมีไอเดียแบบนี้ล่ะคะ
เพื่อนเอาของของขวัญมาให้ครับของขวัญเป็นล้านเนี่ยครับ
เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลของร้านทีนี้ผมก็ เพิ่งเปิดร้านใหม่
ก็เลยอยากจะจัดโปรโมชั่นแบบให้ลูกค้าดึงดูดลูกค้าหน้าใหม่อะไรอย่างนี้
แล้วก็อยากให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกค้าด้วยครับประมาณนี้ครับ
อยากจะไปลิ้มรสกาแฟอยากจะไปรับพระเครื่องเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไปกันเลยตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ
เราจะให้หมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ชมเอาไว้เพราะว่า
เผื่อไปไม่ถูกร้านอยู่ตรงไหนหรือจะสอบถามเมนูอะไรก็โทรไปได้นะคะ
ส่องดูซิร้านมียังไงเมนูอะไรน่ารับประทานบ้าง

สไตล์เขาแต่งเห็นไหมเป็นล็อปปูนปูนเปลือย

กันแล้วกันนะ โทรไปได้ไปสอบถามนะครับว่าร้านอยู่ตรงไหนเปิดกี่พอแล้ว
วันนี้นี่ มาเต็ม มาล้น จริงๆเลยนะ วันนี้นี่ดีดมากเลย อะ